คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ศิลปินเขาทำการแสดงอยู่บ้านแบบไม่ต้องขายบัตรกันคุณผู้ชมจ๋า
ตอนนี้เรียกได้ว่าเหอะมากเลยสำหรับทายาทคนแรกที่อยู่ในท้องของคุณก้อยเนาะ
ตอนนี้ท้องโตขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยดูแลเทคแคร์ภรรยานะคะแล้วก็พูดคุยกับลูกน้อยด้วยนะคะ
ล่าสุดคุณก้อยเขาแชร์โมเมนต์น่ารักของคุณพ่อเนาะ
เล่นกีต้าร้องเพลงให้ลูกชายฟังลงในอินสตราแกรมนี้นะคะ

แคปชั่นบอกว่าคุณพ่อเล่นกีต้าให้เบบีฟังครับ
ลงเอาไว้ให้ฟังด้วยเผื่อใครคิดถึงเสียงคุณพ่อนะคะ
เขากำลังทำเพลงใหม่อยู่เพราะเชียร์

เดี๋ยวไปรอฟังเพลงที่เขาร้องให้ลูกฟังกันก่อน

ไม่ฟังคุณพ่อร้องเพลงตั้งนานแน่

ดีแล้วนะคะที่พี่แจ๊กกะลินไม่ร้องเดี๋ยวหลานตกใจ

ก็เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงก้อยไง
พี่ตูนผ่านไปแล้วมาพี่ปั๊บโปเตโต้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
ปกติเนี่ยเราจะเห็นพี่ปั๊บชอบถ่ายรูป

ถ้าแฟนคุณถ่ายขนาดนี้เป็นไงอะ

อยู่บ้านนานคันไม้คันมืออยากจับไมค์ร้องเพลงสักหน่อยคุณผู้ชม
ล่าสุดก็เลยลุกขึ้นมาจับไมค์ร้องเพลง
ของพี่เบิร์ดธงชัย ดีกว่า เออ อยากร้องแต่แบบกลัวทำงานพังจังเลยอะ มีมี มีให้ฟังไหม นี่นะ
นี่เขาอยากจะให้กำลังใจชาวไทยทุกคนที่กำลังเหนื่อยแล้วก็รู้สึก
ท้อแล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะว่าถ้าใครเหนื่อยจากสิ่งที่ได้ลงแรงไป
ได้นอนพักสักหน่อยก็กลับมามีแรงได้
แต่ถ้าเหนื่อยจากสิ่งที่คิดวนในหัวนี่สิ
ก็อย่าลืมพักความคิดกันบ้าง
ผมบอกตัวเองแบบนี้บ่อยจริงก็คงมีอีกหลายวิธี
ที่ทำให้เราผ่อนคลายจากสิ่งรบกวน
ทั้งทางใจทางกายได้หลายรูปแบบนะคะ
แต่คงต้องหากันในแบบที่ถูกจริตตัวเองละกัน
อย่างนี้เลยชอบร้องเพลงก็แบบร้องเพลงไปฟังเสียงกันดีกว่าค่ะ
พักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไหวโชยเอื่อย เหนื่อยคลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะจัง เลย อืม ค่ะ ใช่นะคะเพราะ ว่าไปเจอคนที่ติดโควิด สิบเก้า แต่เขา ก็รับผิดชอบสังคม เออ นะ คะเพราะมากเลยแต่พูดถึงพี่ปั๊บนิดนึงแล้วกันเนาะช่วงนี้พี่ ปั๊บกักตัว เออ เออ
ท่าน้องตาหญิงที่มากมายออกกำลังกายเยอะจริงค่ะ
และอยู่บ้านแบบนี้นะคะไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าค่ะ
ลุกขึ้นมาแต่งเพลงนะคะตอนนี้มาแค่ทำนองก่อนนะคะ
รับรองได้ระเบิดอารมณ์ความมันกันในคอนเสิร์ตแน่นอนนะคะรับรองว่า
เรียกว่าตอนนี้ก็ศิลปินก็อยู่บ้านนะคะบ่มเพาะนะคะวิชาความรู้กับตัวเอง
ทำไมอะก็เราอยากร้องบ้าง
ช่องเรามีทุนให้ไปเรียนร้องเพลงกับครูอ้วน
นี่โดนเล็บมีข่าวต่อไป